มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับ
วันนี้ว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดพัทธลุงสี่พักการเมือง
จับมือกันนำหลักฐานการกว้านเก็บบัตรประชาชนไปมอบให้กับกรกตจังหวัด
เพื่อดำเนินการกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ
ขณะที่นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชยังไม่ตัดสินใจนะครับว่า
จะไปเป็นรายชื่อนายรัฐมนตรีของภาคการเมืองไหนหรือไม่ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ นะผมก็อยู่ในช่วงการตัดสินใจผม
เปล่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีย้ำว่ายังไม่ตัดสินใจอนาคตทางการเมือง

รวมถึงให้ระมัดระวังการเอานโยบายของรัฐบาล

ขณะที่การเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมือง
จากการติดตามของฝ่ายความมั่นคงยังพบว่า
คนที่มาร้องเรียนเป็นคนกลุ่มเดิมหน้าเดิม
ขอร้องอย่าไปให้ความสนใจ
นายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
นำว่าที่ผู้สมัครสอสอพัทธรุงสี่พัก
ประกอบด้วยพักประชาธิปัตย์ พรรคไทยรักษาชาติ
พรรคพลังธรรมใหม่และพรรคชาติไทยพัฒนา

และผู้ว่าราชการจังหวัดตรวจสอบกระแสข่าวพรรคการเมืองบางพรรค

พร้อมเสนอเงินให้แก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ทั้งนี้ได้รวบรวมหลักฐานบัตรประชาชน

ซึ่งกำนันบางตำบลจะเรียกให้ผู้ใหญ่บ้านไปรวบรวม
และให้ค่าซื้อเสียงหัวละห้าร้อยบาท

เป็นกระบวนการเป็นขั้นตอน

สมมุติอะผมดูสั้นนะ

พอเก็บบัตรปั๊บเนี่ยจะมีคนมาคีย์ข้อมูล

ประเด็นเก็บบัตรประชาชนในจังหวัดพัทธลุง
จากการตรวจสอบไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง

โดยเจ้าของบัตรไม่ได้นำกลับคืนไป
แต่ไปแจ้งเป็นบัตรหายแทน
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
กรณีบัตรประชาชนมีหลายพักที่ออกมายืนยันเรื่องนี้
พร้อมเรียกร้องให้กรกตตรวจสอบ
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นกับการเลือกตั้ง
ส่วนความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตทางการเมือง
ผลเอกประยุทธ์สามารถทำได้ทันที
คือต้องประกาศไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากพักการเมือง
พรรคพลเมืองไทยออกแถลงการหลังถูกวิพากษ์วิจารณ์
ในโซเชียลมีเดียถึงกรณียื่นหนังสือถึงกสทช.
ให้ตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายของเว็บไซต์หนังออนไลน์ข้ามชาติ
น้อมรับทุกความเห็นที่ตำหนิพัก
แต่การทักท้วงเรื่องดังกล่าวเป็นไปด้วยความสุจริตใจ
และทำให้สังคมมีภูมิคุ้มกันไม่ให้ทำตามพฤติกรรมทางเพศ
ที่อาจจะสร้างปัญหาและเป็นภาระของสังคมไทยในอนาคต
ที่จังหวัดมหาสารคามนายชัชชาติสิทธิพันธ์
คณะทำงานด้านเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ลงพื้นที่พร้อมประกาศ
จะแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชน
หากได้เป็นรัฐบาลจะดูแลรายได้สินค้าเกษตร
การรักษาพยาบาลการศึกษาให้เท่าเทียม
เพราะมันคือประชาธิปไตยที่ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
อย่าให้พวกอ้างการเลือกตั้งใช้เป็นทางลัดเข้ามาบริหารประเทศ
เพื่ออนาคตลูกหลานต้องพัฒนาการศึกษา
พรรคประชาภิวัฒน์จัดพิธีทำบุญเปิดตัวผู้สมัครสอสอ
และสำนักงานผู้แทนพักจังหวัดมหาสารคาม
โดยมีพลตรีชัยนาฏญาติฉิมพลี
รองหัวหน้าพักและนางนันทนาสงประชา
เลขาธิการพักเดินทางมาเป็นประธาน
จากนี้ยังมีการเปิดตัวผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อ
คือนายบุญญาพิวัฒนินลวัล
โดยในวันนี้มีประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม
ที่ให้การสนับสนุนได้มาร่วมต้อนรับผู้บริหารพัก
พร้อมทั้งมอบมาลัยดอกดาวเรือง
และผูกผ้าขาวม้าเพื่อเป็นกำลังใจ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน